ที่จังหวัดเลยค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหานะคะ คือตามกระบวนการยุติธรรมเนี่ยตำรวจซึ่งเป็นชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยมีสิทธิ์ควบคุมควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้ได้สี่สิบแปดชั่วโมงนะคะ ครับฮะ
หลังจากนั้นต้องนำตัวเนี่ยไปฝากขังต่อศาลแต่ปรากฏว่าในขณะที่นำตัวผู้ต้องหารายนี้ไปฝากขังต่อศาล
ระหว่างทางค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นผู้ต้องขังผู้ต้องหาเนี่ยนะคะสะเดาะกุญแจ อืม
สะดอกกุญแจแล้วงัดนี่ค่ะคุณผู้ชม งัดหน้าต่างของรถตำรวจหลบหนีไปแบบนี้นะคะ
โอ้หลบหนีไปแบบนี้อะแล้วเชื่อไหมคะว่าการสะดอกกุญแจของเขาเนี่ย
มันง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสเสี้ยววินาทีอะค่ะ หนีไปแบบนี้จับตัวได้หรือยัง
ชาวบ้านที่จังหวัดเลยบอกว่าแหมก็ภาวะเลยนะคะไม่รู้จะไปแอบซ่อนตัวอยู่ในบ้านของใครนะคะ
แล้วสิ่งที่ชาวบ้านกังวลมันก็เกิดขึ้นจริงเพราะผู้ชายคนนี้ผู้ต้องหารายเนี้ย
ผู้ก่อเหตุคนนี้ไปแอบซ่อนตัวอยู่ในบ้านของตายายคู่หนึ่งค่ะ
เนี่ยสุดท้ายแล้วแต่รวบตัวได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดนะคะ
สามารถที่จะจับภาพผู้ต้องหารายนี้หลบหนีจากการควบคุมตัวของรถตำรวจนะคะ
ช่วงเวลาสักประมาณสิบโมงเมื่อวานนี้ขณะที่ตำรวจสภ.ปากชมจังหวัดเลย
เขาขับรถพาผู้ต้องหารายนี้ที่ชื่อว่านายเสกสรรแดงแปงอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เป็นผู้ต้องหาในคดีรักทรัพย์ไปฝากขังต่อสารจังหวัดเลยนะคะ
พอขับรถใกล้ถึงกับหน้าป้อมตำรวจแยกปากภูตำบลเมืองอำเภอเมืองเลยเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าผู้ต้องหาเนี่ยงัดหน้าต่างรถแล้วก็วิ่งกระโดดลงมา
หลบหนีไปทางวัดอมรประสิทธิ์ค่ะตำรวจกว่าร้อยนายนะคะ
ต้องมีการกระจายกำลังค้นหาภายในวัดและโดยรอบบริเวณวัดค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าแต่ตอนนั้นก็ยังไร้ ร่องรอย คือหา ยังไม่เจอปีน ข้ามกำแพง วัดครับ
นี่ตำรวจเขาปฏิบัติหน้าที่กันนะคะ
ส่วนภายในรถผู้ต้องขังตำรวจไปตรวจสอบพบว่า
มีกุญแจถูกสะดอกจนหลุดแล้วมีการงัดหน้าต่างของรถคันนี้แหละค่ะ
รถตำรวจคันนี้แหละค่ะงัดจนพังเลยนะคะ
ตำรวจเข้าไปกระจายกำลังค้นหานี่หน้าของผู้ต้องหานะฮะ
กระจายกำลังค้นหาจนกระทั่งสองทุ่ม ตำรวจได้รับแจ้งจากคุณตาคุณยาย
อยู่ห่างจากป้อมตำรวจที่ผู้ต้องหาหลบหนีไปสักประมาณสองร้อยเมตร
ได้รับแจ้งจากคุณตาคุณยายว่าคนร้ายมานอนแอบอยู่ใต้เตียงของคุณยาย
โอ้โห แล้วเตียงเนี่ยไม่ใช่หน้าบ้านนะคะเตียงอยู่ภายในบ้านด้วย
ทีนี้พอได้รับแจ้งตำรวจทำไงนี่ลงพื้นที่เลยนะคะ
นำกำลังไปตรวจค้นปรากฏว่าคนร้ายมันวิ่งหลบหนีไปซะก่อนละ
ตัวทันค่ะทีนี้เรามีโอกาสพูดคุยกับคุณยายเจ้าของบ้าน
คุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงกำลังเข้านอน
เห็นมีคนนอนอยู่ใต้เตียงตอนแรกก็ตกใจ
แต่ตอนนั้นไม่ได้ตกใจมากนึกว่าลูกชายมานอนใต้เตียง
แต่มันก็แปลกถ้าเป็นลูกชายมานอนใต้เตียงทำไมอะ
แต่คุณยายบอกว่าเพ่งพินิษฐ์ไปที่ใบหน้าของผู้ชายคนนั้น
เอ้าจำได้ว่านี่คือคนร้ายตามในรูปที่ตำรวจเนี่ย
เขาออกหมายจับนะคะที่ขอสารอนุมัติออกหมายจับเนี่ย
ผู้ต้องหารายนี้คุณยายแกก็เลยไปเรียกคุณตามาดูระหว่างที่
ร้องขอและขอร้องกับคุณยายบอก อย่าแจ้งตำรวจนะ
อย่าแจ้งตำรวจนะแล้วคนร้ายรายนี้
ก็เอาเสื้อของคุณยายมาเปลี่ยนเปลี่ยนเสร็จปุ๊บมันทำไง

เข้าใจว่าลูกชาย ฮะแล้วยังไงต่อครับ
ออกมาแม่ออกมาแม่เราไปส่องดูอีก
ออกมาแล้วยังไงต่อยายเห็นเลยใช่ไหม
ยายเลยไปปลุกสะอาดสะอาดมาดูมาดูแล้ว

เอายังไม่สั่นเลยวิ่งไปบอกตาตาตาลุกไหม

ฟังเสียงคุณยายเนี่ยเป็นเราเราก็ตกใจนะคะ

นะคะทีนี้ตำรวจทำไงต่อ
ตำรวจระดมทีมค้นหาโดยรอบของบ้านของคุณตาคุณยายนะคะ
แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบค่ะ
กระทั่งผู้ใหญ่บ้านหมู่หกแจ้งมาบอกว่า
คนร้ายมาซ่อนตัวอยู่ที่หลังห้องน้ำภายในร้านเหรียญทองเนื้อย่างเกาหลีนะคะ
ก็เลยนำกำลังไปจับกลุ่มตัวนายเสกสรรค่ะ

ในสภาพอิดโรยค่ะเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อสีเหลืองที่ขโมยมาจากบ้านคุณยาย
บ้านหลังแรกนี่ค่ะนั่งกลาง ประกบด้วยตำรวจแบบนี้นะคะ
ตำรวจเขาก็เลยนำตัวไปที่โรงพักเมืองเลย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงคือโรงพักปากชม

อยู่ในท้องที่รับผิดชอบของสพเมืองเลยค่ะ

ตะกรุดสีดำหนึ่งเส้น
ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับการสะดอกกุญแจหรือเปล่า

แต่ที่แน่ตำรวจให้สาธิตการสะดอกกุญแจนะคะ

ตอนที่ตำรวจให้สาธิต

ใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาที

ใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีค่ะ
ไอ้กุญแจมือที่ตำรวจเขาต้องเอากุญแจไขออกเนี่ย

แต่นี่สะดอกกุญแจเสี้ยววินาที
ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยอะค่ะ อยากอยากเห็นเหมือนกัน
โอ้โหสะดอกกุญแจได้นะคะครับ

แล้วเบ็ดเสร็จปฏิบัติการค้นหาผู้ต้องหารายนี้ใช้เวลาสิบชั่วโมงตำรวจหน่วยเหนื่อยเลยนะคะ

เพราะการแจ้งเบาะแสของคุณตาคุณยาย

มอบเงินรางวัลการแจ้งเบาะแสหนึ่งหมื่นบาทให้แก่คุณตาคุณยายนะคะ
ก็เป็นหลักของกฎหมายนะคะ
ใครที่แจ้งเบาะแสเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของรางวัลนำจับด้วย

อาจจะเป็นความชำนาญส่วนตัวของเขา

แล้วคุมตัวผู้ต้องขัง

ไม่รู้ว่าเขาไปเรียนอะไรแบบนี้มา

คือหลังรถคันนั้นไม่มีเจ้าหน้าที่คือคอยประกบเขาเหรอ